ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ก็มีการนำเสนอว่า
มีการแจ้งข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
แล้วก็จะเรียกตัวเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันจันนี้
โมงครึ่งเชื่อว่าสื่อก็ต้องรอติดตามเนี่ยนะคะ
พร้อมที่จะสู้คดีแล้วก็จะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา

จากกรณีที่ตำรวจปรับปรามยาเสพติดออกหมายเรียก
สามีของคุณแพทย์นับประพาตันตระกูล
ให้รับทราบข้อกล่าวหาฐานสมคบกัน
กระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
มีนาคมวันจันนี้คุณผู้ชม เก้าโมงครึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยืนยันค่ะ
บอกว่าคดีนี้ตำรวจได้ตั้งคณะทำงานขึ้น
เพื่อพิจารณาสำนวนคดีอย่างรอบครอบ

นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แต่สารเห็นว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี
จึงให้ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแทนนะคะ
และเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันดังกล่าวอย่างแน่นอน
เพราะถ้าเกิดว่าหลบเลี่ยงไม่มาตามหมายเรียกสองครั้ง

ส่วนการต่อสู้คดีและการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว
ก็สามารถดำเนินการได้ในชั้นศาล
และเป็นดุลพินิจของศาลว่าจะอนุญาต หรือไม่ อนุญาตอืมนะครับ
ตำรวจต้องออกหมายเรียกในคดีสมคบกันฟอกเงิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการถกการเถียงกัน
ในเวลา สอง ปีนับร้อยล้านบาท
มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทได้
ดังนั้นก็เลยออกหมายเรียกเรื่องของการฟอกเงิน
ทีนี้ส่วนทางด้านทนายค่ะก็คือนายสรรเริกอัฐการ
โดยจะให้การปฏิเสธและขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
พร้อมกับเตรียมเรื่องของหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวในชั้นศาล
พร้อมย้ำด้วยนะคะว่าที่ผ่านมา
แต่กฎหมายของประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา
ทีมทนายความก็เคารพการทำงานของตำรวจค่ะ

ขณะที่การดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด
นายสิริญญาสิทธิชัยเลขา
การคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปศ.

รวมมูลค่าประมาณ สิบเจ็ด ล้านค่ะ
แล้วก็เงินเป็นบัญชีเงินฝากอีกหนึ่งบัญชี
ซึ่งในบัญชีก็มีเงินเป็นหลักแสนเท่านั้นนะคะ
ปปสก็จะต้องนำมาขายทอดตลาด
เพื่อส่งคืนไฟแนนซ์แล้วก็เก็บส่วนต่างที่เหลือตกเป็นของแผ่นดิน
คาดว่าจะนำรถคันดังกล่าวที่มีปัญหา
ออกขายทอดตลาดได้ปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ครับก็ตำรวจบอกว่าเรื่องของเงินของนายเบนส์เนี่ยแปลกๆนะ
แต่ก่อนรถคันแรกของนายเบนส์ราคา หนึ่ง ล้านถึง สอง ล้านบาทเอง
แต่อยู่ก็มีเงินมาซื้อรถยี่สิบล้านบาท
ก็ต้องดูกันนะฮะวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับ
กรณีที่ในเบนส์ถูกหมายเรียกเรื่องของการฟอกเงิน
แล้วก็มาพบเจ้าหน้าที่เก้าโมงครึ่งนะครับ